ที่นครนายกมีผู้หญิงคนนึงเธอบอกว่ามีข้าราชการระดับสูง
ครับเป็นถึงนายกเทศมนตรีส่งข้อความไปจีบเธอ
เหรอแต่เธอยืนยันว่าเธอไม่เล่นด้วย
พอไม่เล่นด้วยแล้วยังไงฝ่ายชายส่งข้อความไปต่อว่าเธอแบบหยาบคล้ายแบบแรงมากเลยอะพี่อุ๋ย
บอกว่าก็เธอไม่เล่นด้วยอะแต่ฝ่ายชายกลายเป็นด่าเธอกลายเป็นโกรธเธอ
เดี๋ยวลองไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะเธอบอกว่าถึงขั้นต้องบันทึกเสียงเอาไว้เลยอะ อดีต
การระดับสูงระดับแบบนายกเทศมนตรีเลยอะ
เป็นข้อความแชทคุยกันนะคะครับคุยกันในธรรมนองถามไทย
สารทุกข์สุขดิบแต่ก็เป็นในลักษณะจีบนั่นแหละ

ถามว่ามาทำงานหรือยังเธอตอบว่ายังค่ะ
ฝ่ายชายบอกว่าคิดถึงสิครับลาออกมาอยู่กับพี่พี่จะดูแลเอง

คุยกันไปเรื่อยแต่มีบางช่วงที่ฝ่ายชายส่งภาพผู้หญิงเปลือยท่อนบนอะ

เป็นภาพข้อความสวัสดีตอนเช้าถามไทยนั่นถามไทยนี่
หลายอย่างอะค่ะเหมือนจะโอนเงินให้เธอด้วยนะ
เธอต้องปฏิเสธบอกไม่เป็นไรค่ะเกรงใจอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นข้าราชการระดับนายกเทศมนตรีอะ
ส่งข้อความไปในไลน์กลุ่มที่ทำงานเลยนะ

คุณแพนบอกว่าแล้วไอ้ข้อความที่ส่งไปเนี่ยมันเป็นเชิงคุกคามข่มขู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งพฤษภาคมนะคะประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาที
ข้อความส่งไปในกลุ่มบอกว่าหญิงหนึ่งมีหลายผัว
แต่มีทีละผัวถือว่าไม่ผิดนะครับ อ้าวส่งไปในกลุ่มแบบนี้นะ เหมือนกับว่าเธอปฏิเสธไงแล้วกลายไปว่าไปไปมาๆไปอืม
หลังจากที่เธอบอกว่านับถือเหมือนผู้ใหญ่ไม่ได้ว่าไม่ได้อยากจะ

กลายเป็นเนี่ยไล่เลียงมาแบบนี้เริ่มจากแบบ
หญิงหนึ่งมีหลายผัวแต่มีทีละผัวจะถือว่าไม่ผิดนะครับ
ไม่จบค่ะสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
พิมพ์มาอีกบอกเลยว่าคุณดอกจุด
นาฬิกาสามสิบสี่นาทีพิมพ์อีกว่าส่งเรื่องไปในเพจ
ที่นี่นครนายกไม่หวั่นแม้แต่นิดจัดไปจุดจุดจุดอุ้ย
แต่ละข้อความคืออ่านออกอากาศไม่ได้จริง

มันคือการดูถูกดูหมินมันคือทำให้เธอได้รับความอับอาย
วันนี้เราให้คุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ไปคุยกับทางผู้เสียหายนะคะ
เธอเป็นพนักงานกองงานสาธารณสุขเทศบาลเมืองนครนายก
เธอบอกว่าผู้ชายคนนี้พยายามจะเข้าหาตัวเธอแนวตามจีบ
พูดในลักษณะที่ว่าขอเลี้ยงดูหยิบยื่นเงินให้
เธอปฏิเสธตลอดเธอบอกว่าไม่อยากเป็นเมียน้อยใคร
เธออยากจะทำงานหาเงินแบบสุจริต
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่จบส่งข้อความไปหาตลอดเลยอะ
แล้วผู้ชายคนนี้เคยมีข่าวทำนองนี้
เลขาของตัวเองมาแล้วด้วยนะครั้งหนึ่งนะ
เธอบอกว่าเธอกังวลใจมากอะค่ะ
เธอรู้สึกว่าเหมือนกับเธอถูกกันแกล้ง
โดยเธอก็แบบเหมือนกับถูกย้ายการทำงานด้วยอะ ครับ ถามว่าคุกคามไหม พี่ก็ว่ามันเหมือนคุกคามอะ คือถามว่าแล้วเรากลัวไหมเราก็กลัว พูดอะไรต่างๆนานาจะแต่งงานด้วยจะหย่า
มีลูกกับพี่ด้วยถามว่าพี่ไม่ได้คิดกับเขาไม่ได้จะเอาเขามาทำเป็นแฟนหรือจะมาเป็น
ของลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยเริ่มด่าพี่เลย สามผัว แล้วลูกจะเรียกพ่อคนไหนอะไรเงี้ยบอกอ้าว แต่พี่ไม่ตอบนะ พี่รู้ว่าคือถ้าตอบไปเนี่ย คือจะยิ่งสนุกเขาเลย พี่ก็ทุกคนเห็นหมด คนที่อยู่ในกลุ่มยี่สิบหกคนเห็นหมด คุณผู้ชมคะคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปที่เทศบาลเมืองนครนายกเลย

คุยกับนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกเลย
นายสุภกฤษใจสิทธิ์
นายสุภกิจนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกบอกว่า

ยอมรับเลยนะคะยอมรับเลย
แล้วเอาใบหย่ามาให้นักข่าวดู
บอกตอนนี้ผมโสดนะ
เลิกกับอดีตภรรยาไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะนี่

นายสุภกฤษนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกบอกว่า

ที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีความสัมพันธ์กับเลขาของตัวเอง
คือเรื่องนั้นน่ะไปเตือนเลขาเรื่องการทำงาน
แต่อีกฝั่งตอบกลับมาแบบประชดประชัน
ความเป็นสุภาพบุรุษของนายกหาไม่ได้เลยอะไรแบบนี้
เรื่องชู้สาวยอมรับว่าจีบเลขาจริง
ที่คุณแพนบอกว่าเคยมีประเด็นกับเลขาใช่ไหม

นายสุภกิจบอกว่าทางแพนก็จีบจริง

แต่คุณแพนก็เนี่ยไงจีบอยู่

ถึงเอาใบการหย่าอะไรมาให้ดู

ที่ปฏิเสธไปเรื่องมันก็จบกันไปแล้ว

เขาอยากย้ายผมก็เซ็นให้เขาย้าย

ส่งข้อความไปในไลน์กลุ่มส่งจริง
แต่ในข้อความผมระบุชื่อเหรอ

นี่ส่งไปลอย

ก่อนหน้านี้เคยให้เงินแพนนะ

เคยให้เงินแพนใช้หลายครั้ง
บางครั้งแพนก็มาขอเงินผม

ผมก็ให้คิดว่าเขาเดือดร้อนจริง
ปกติก็ให้เงินคนที่ทำงานอยู่แล้วเป็นน้ำใจ
ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง
ให้ด้วยความเสน่หาอะไร
เป็นนายสุภกิจ ตอนนั้นมีการคบหาถึงขั้นเรียกว่าเป็นการคบหากันเลยไหม ไม่มี

มันต้องยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย

เราจะไปคิดเอง ฝ่ายเดียวเนี่ย

ทีนี้นักข่าวของเราคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
เขาก็บอกว่านายกคนนี้เพิ่งย้ายมาทำงาน
เรื่องที่เกิดขึ้นก็พอรู้อยู่แล้ว

วันนี้นักข่าวของเราได้คุยกับผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์ประจำศาลากลางจังหวัดนครนายกนะคะ
เป็นตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะมาคุยกับนักข่าว
ซึ่งก็บอกว่าสัปดาห์ก่อนมีตัวแทนนำเรื่องนี้มายื่นขอความเป็นธรรมกับผู้ว่า
บอกว่ามีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคนนึงคุกคามทางเพศผู้หญิง
ทางจังหวัดรับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะ

ทางผู้ว่าเนี่ยจะแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง
ก็จะต้องมีการตรวจสอบพยานหลักฐานจากฝ่ายผู้ร้องเรียน
จะมีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ถ้ามีมูลว่าเป็นความผิด
ทางจังหวัดจะมีคำสั่งขึ้นมาอีกฉบับหนึ่ง
เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้บริหารส่วนท้องถิ่นคนนั้น
เพื่อให้พ้นจากตำแหน่งไป
ดังนั้นมันก็มีขั้นตอนในการตรวจสอบแบบนี้ค่ะ